ฉันพาพี่แจ๊กกะรีนพร้อมคุณผู้ชมไปขึ้นโรงพักกันดีกว่าค่ะ

พร้อมกับนางงามลูกรักนะคะน้องโกโก้อารยะนั่นเองค่ะ
ไปขึ้นโรงพักบางแก้วที่สมุทรประการนะคะ
ก็ร่วมฟังการสอบสวนนักเลงคีย์บอร์ดค่ะ
ที่มาวิพากษ์วิจารณ์เวทีตัวเองแบบแรง
เอาจริงคนด่าเยอะข้อนประเทศแหละ

โดนด่าเยอะแต่คนชมก็เยอะเหมือนกัน
แต่ว่าสองคนนี้แหละมันสะเทือนใจมันจี้ใจสุดแล้ว

ผู้ต้องหายอมรับผิดนะคะแล้วก็ขอโทษนะคะ
คุณนวัดเนี่ยบอกว่าให้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะ
และโกโก้อารยะสุภเริกเป็นเวลาสามสิบวัน
โพสต์ขอโทษนะแทนการจำคุก
แล้วก็แทนการจ่ายค่าปรับในข้อหามินประมาทนั่นเอง

ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเขาก็เคลียร์กันไปแล้ว

ก็กระแสดราม่าของสองเวทีนะคะ

กับคำตอบแซ่บจากแม่เกดเมธินีนั่นเองนะคะ

เกรดไม่กินโกโก้แล้วโกโก้จะว่ายังไง

ฟังเลยค่ะช็อตต่อช็อตห้ามพลาดค่ะ

แต่เกดรู้สึกเกดเฉยมากเลยค่ะ

นะผมเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์และผู้ผลิต

จะมารู้กงรู้เกมผมไม่ทราบ
ผมไม่ได้เป็นคนวางหมากวางเกม

เพราะว่าโกโก้เป็นน้ำที่เก็บไม่ดื่มค่ะ

ที่เขาทำแบบนั้นเพื่อจะเอาชนะเกดเหรอ

ใครยินดีที่จะรับความรักเกด

นั่นก็เป็นเรื่องของพี่เกดอะค่ะ

คือหนูเป็นเด็กอะค่ะหนูก็ต้องเคารพผู้ใหญ่
เกดไม่ได้เจอป้องนวัดมานาน
มาก โอ้โห
ป้องนวัดเกรดรักมากค่ะ

แต่ผมยืนยันว่า โกโก้นะฮะที่ชนะก็เพราะว่า

รู้สึกว่าทำไมเวทีฉันมันเป็นอะไรนักหนา